เมื่อเกิดเรื่องใหญ่เกิดข่าวใหญ่ขึ้น
ก็พยายามจะเอามาสรุปให้ฟังว่า
เรื่องนี้มีที่มาที่ไปยังไงแล้วจะไปยังไงต่อ
เพราะว่าเวลาเราบริโภคข่าวข่าวใหญ่ๆเนี่ยข่าวมันยาว
และบางทีจับประเด็นไม่ชัดเจน
ฉะนั้นจะพยายามสรุปให้ว่าที่มาที่ไปของเป็นยังไง
เริ่มตั้งแต่เช้าตรู่เมื่อวานนี้
ที่มาของข่าวนี้ก็คือสำนักงานประธานาธิบดี
โดยรองประธานาธิบดีที่รักษาการคืออูมินสวย
ออกแถลงการผ่านสถานีโทรทัศน์
ว่า อำนาจรัฐได้ถูก
ไลน์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ของกองทัพเมียนมาเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็คือ มีการทำรัฐประหารชัดเจน
เหตุผลของการทำรัฐประหารก็มีข่าวลงกันทุกฉบับแล้วล่ะครับ
สรุปก็คือว่า เขาให้เหตุผลว่าเพื่อตอบโต้การฉ้อโกงระหว่างการเลือกตั้งทั่วไป
เมื่อวันที่แปดพฤศจิกาที่ผ่านมา
ซึ่ง พอเป็นอย่างนี้เราก็ย้อนกลับไปดูว่า
การเลือกตั้งเมื่อวันที่แปดพฤศจิกาที่ผ่านมานั้นเนี่ยเป็นยังไง
มีพรรคแข่งกันพรรคใหญ่สองพรรคพรรคสันติบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย
พักนี้เนี่ยองซานซูจีเขาสนับสนุนอยู่
กวาดที่นั่งมาทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบหกที่นั่ง ยอดรวมทั้งหมดเนี่ย
ในบรรดาสามร้อยเก้าสิบหกที่นั่งเนี่ยเป็นสภาล่าง สองร้อยห้าสิบแปด
สภาสูงหนึ่งร้อยสามสิบแปด เขามีสองสภาสภาสูงนี่เขาเรียกว่า สภา สภาธนชาติ
แล้วสภาผู้แทนราษฎร ส่วนพรรค ของทหารที่เรียกกันว่าพรรค สายสามัคคีและการพัฒนา
อันนี้ทหารเขาหนุนอยู่ แพ้ราบคาบเลยครับ ได้มาสามสิบสามที่นั่ง
ในสามสิบสามที่นั่งเนี่ยเป็นสภาผู้แทนยี่สิบหกที่นั่ง
เป็นสภาสูงเจ็ดที่นั่ง เรียกว่าแพ้หลุดลุ่ยแพ้ไม่เห็นฝุ่น ไม่เห็นฝุ่น
ฉะนั้นวิธีการรักษาหน้าที่ไม่ให้เสียหน้ามากก็คือ
ออกโรงกล่าวหาว่าการเลือกตั้งคราวนี้ มีการทุจริต มีการทุจริต
กกตของเขาเขาก็มีเขาก็บอกว่าไม่มีการทุจริต
คนทั่วไปพอเห็นตัวเลขชนะกันขนาดนี้สามร้อยเก้าสิบหกกับสามสิบสามเนี่ย คนก็คิดได้ครับ
ถึงจะโกงยังไงเนี่ยก็ผลก็ไม่ต่างกันไปมากขนาดนี้หรอก
ต่อให้โกงยังไง ก็ไม่มีทางที่ผลจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ได้สามร้อยเก้าสิบหกกับสามสิบสามนะครับ

ข้ออ้างนี้ ก็เลยเป็นเหตุทำให้เกิดการรัฐประหารซึ่งฟังไม่ขึ้น
ตั้งแต่เราได้ยินเรื่อง ต้นเหตุการทำรัฐประหารมา คราวนี้น่าจะเป็นเหตุผลที่เบาที่สุด ที่จะทำรัฐประหาร
คำถามถัดมาคือ ทหารพม่าจะยึดอำนาจไว้นานแค่ไหน
อันนี้เขาก็ประกาศชัดเหมือนกันนะครับ ว่า
ว่าเขาจะยึดอำนาจแค่ไหนกองทัพเมียนมาออกแถลงการว่า
จะให้มีการจัดการเลือกตั้งขึ้นใหม่แล้วจะส่งมอบอำนาจการบริหารประเทศให้กับพรรคที่มีการชนะเลือกตั้งในทันที

คล้ายๆกับบ้านเราว่าขอเวลาอีกไม่นาน นี่หนึ่งปีนะ
แต่ว่าเวลาถึงหนึ่งปีแล้วเนี่ย จะจะเรียบร้อยหรือไม่
จะคืนอำนาจมาหรือไม่ จะมีเหตุอ้างเหตุให้อยู่ต่อหรือไม่
ถึงเวลานั้นค่อยดูกัน
ถัดมา สถานการณ์บรรยากาศ ที่พม่า ตอนนี้เป็นยังไง
ล่าสุดสถานการณ์ยังตึงเครียดอยู่ครับ
กองกำลังทหารยังตรึงรักษาการทั้งเมืองหลวงใหม่และเมืองหลวงเก่าคือย่างกุ้ง
ที่สำคัญคือระบบสื่อสารโทรคมนาคมถูกตัด
ระบบอินเทอร์เน็ตมีปัญหาใช้การไม่ได้
เมื่อวานนี้พอระบบอินเตอร์เน็ตมีปัญหาใช้การไม่ได้ธนาคารก็ปิด
ธนาคารอ้างว่า ระบบสื่อสารมีปัญหาธนาคารปิด
สถานีโทรทัศน์ ถูกยึด อันนี้ เรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จละ
อาจจะเป็นเพราะว่าไทยเราเริ่มต้นมาอย่างนี้ให้นานาประเทศเห็นว่า
ถ้าจะปฏิวัติเนี่ยยึดสถานีโทรทัศน์ก่อน พม่าก็เอามั่ง
เว้นแต่ว่าสถานีที่กองทัพคุมอยู่ยังออก
ก็คือบังคับให้คนดู สถานีของกองทัพอย่างเดียว
การจับกลุ่มควบคุมตัวผู้นำทางการเมืองอย่างองซานซูจี ก็เป็นชนวน
ให้ผู้สนับสนุนองซานซูจีออกมาเรียกร้องกันเยอะ
อ้าวทีนี้มาดูว่า ปฏิกิริยาของนานาประเทศเป็นยังไง
นอนครับองค์การสหประชาชาตินี้ประกาศออกมาก่อนสหรัฐออสเตรเลีย ตลอดจนองค์กรเคลื่อนไหวด้านสิทธิต่างๆด่าหน้าออกมาประนามการทำรัฐประหารทันที มาก่อนเลย
ประเทศในโลกประชาธิปไตยทั้งหลาย ก็แสดงท่าทีออกมาต่อต้านการรัฐประหารอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้ว
โฆษกทำเนียบขาวนายเจนชาซีเรียกร้องให้กองทัพปล่อยตัวผู้ที่ถูกจับกุมคุมตัวในทันที
รวมทั้งโดยเฉพาะองซานซูจี นี่ท่าทีเขา แล้ว โฆษกทำเนียบขาวเขาทิ้งท้ายอย่างนี้
หากยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆสหรัฐจะดำเนินการตอบโต้ตามมา
นี่ ท่าทีปฏิกิริยาของนานาชาติทั่วโลก ให้แคบเข้ามาอีกนิดหนึ่ง ดูท่าทีปฏิกิริยาของนานาประเทศในอาเซียน
ซึ่งโดยหลักการในอาเซียนเนี่ย เขาตกลงเขารู้กัน ว่า เขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวจะไม่ก้าวก่ายกิจการภายในซึ่งกันและกัน
แต่ว่า ถึงแม้กระนั้นเมื่อวานนี้สิงคโปร์ออกมาก่อนเพื่อนเลยครับสิงคโปร์แถลงแสดงความกังวลต่อสถานการณ์และหวังว่าสถานการณ์จะกลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็ว
อินโดนีเซียมาพร้อมๆกันเลยครับร้องขอให้ทุกฝ่ายในเมียนมายึดหลักประชาธิปไตยและ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ฟิลิปปินส์ ผู้นำดูเตเต้บอกว่าความขัดแย้งทางการเมืองเป็นเรื่องภายใน
ฟิลิปปินส์จะไม่เข้าไปแทรกแซง มาถึงประเทศไทย
ยังไม่มีท่าทีและคำพูดใด จากนายกรัฐมนตรี

ฉะนั้นนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
เรื่องในพม่า เรื่องการทำรัฐประหารอีกครั้งในพม่า
มีความเห็นจากคุณสุทธิชัยหยุ่น

คุณสุทธิชัยบอกว่า อะไรจะตามมาในเมียนมา
เป็นเรื่องที่น่าติดตามมาก เพราะจะมีผลกระทบต่อไทย
มีผลกระทบต่ออาเซียนและท่าทีของมหาอำนาจ
อย่างสหรัฐอย่างจีนอย่างอินเดีย และในเวทีสากลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ทั้งหมดเนี่ยครับคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในเมียนมาในพม่า
เอามาสรุปให้ฟังท่านจะได้เห็นภาพชัดว่ามันเกิดขึ้นมายังไง
ใครว่ายังไงแล้วจากนี้จะเป็นยังไงต่อ
เรื่องการค้าการขายระหว่างเรากับพม่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าไม่น่าจะกระทบตรงนั้นมากนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ